สมุทรปราการชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ไอ้สองกลุ่มนี้ ไล่ตีกันไล่ปาระเบิดกันครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับไอ้ข่าวแบบนี้นะเวลาชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ย
วัยรุ่นตีกันเนี่ย นะส่วนใหญ่ผมจะเปิดท้ายบทเลยนะ ครับ
ดูดิตำรวจว่าไงแม่ ซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูก
ตำรวจรู้ตัวทั้งสองกลุ่มแล้วนะ
แต่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันอยู่นะ ตำรวจรู้ตัวทั้งสองกลุ่มแล้ว ใช่
อ้าวก็วงจรปิดจับภาพผู้ชายวัยรุ่นสองคนโผล่มาจากซอยใช่ไหม
ตรงนี้คือริมถนนพระราชวิริยาพรหนึ่งในสองถืออีดาบอยู่ในมือด้วย
วิ่งอยู่กลางถนนแต่ขณะนั้นวัยรุ่นอีกกลุ่มมันขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันปาระเบิดปิงปองลงบนถนนนะแล้วก็หนีไป
จากนั้นวัยรุ่นสองคนที่โดนปลาระเบิดใส่ก็วิ่งกลับเข้าไปในซอยไปตามพวกมา
นะครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามคู่อลิไป
ตีสองนะครับห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ช่วงสายเมื่อวานคุณผู้ชมครับนักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบเศษซากระเบิดตกอยู่ที่ถนนทั้งสองฝั่งเลย
ลักษณะเป็นยังไงอะนี่นี่ใช่เหรอใช่นี่แหละ
มันเป็นเทปกาวแล้วก็เทปพันสายไฟนะครับ

ชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุเล่าบอกว่านอนอยู่อะน้อง
แล้วได้ยินเสียงบึ้มทีแรกคิดว่ารถบรรทุกยางระเบิด
จนมีเสียงคนโวยวายตามมาก็แอบแอบดู
เอ้าวัยรุ่นสองกลุ่มมันไล่กันเนี่ยนะละอาเหลือเกิน
น้องน้องนักข่าวชาวบ้านเขาละอาเหลือเกิน
ก็เข้าไปนอนไม่ได้คิดอะไรนึกว่ายางรถระเบิด
พอตอนเช้าออกมาก็เห็นเศษนั่นแหละ
จนเนี่ยรู้ว่าเออเป็นระเบิด

ดังบุ้มเลยครับเหมือนเหมือนยางรถสิบล้อระเบิดประมาณนั้น
มาแล้วท่อนที่ผมว่า
พันธบทเอกประเสริฐศุกร์เฮงสุวรรณนะครับ
ท่านผู้กำกับการสพพระประแดงเปิดเผยว่า
วัยรุ่นสองกลุ่มนี้มีเรื่องกันตั้งแต่แยกวัด
ภัยชยนพลเสพนะห่างจากปากซอยที่เกิดเหตุ
ประมาณห้าร้อยเมตรน้องเอ้ยนะนักข่าว
เรื่องต้นคดีนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บมาแจ้งความหรอกนะ

แต่จากพฤติกรรมที่อุกอาจใช้ระเบิดกลางชุมชนใช่ไหม
ผิดกฎหมายแน่นอนน้องตำรวจรู้นะ
แล้วตอนนี้ที่รู้มากกว่านั้นคือรู้ตัวกลุ่มนะครับ
ที่มาทำแล้วกลุ่มที่หนีแล้วนะครับ
อยู่ระหว่างการติดตามตัว นะครับ ค่ะ